ดูความฮาของครอบครัวนี้กันต่อดีกว่านะคะ

อย่างที่ทราบตอนนี้คุณแจ๊ดเนี่ยออกมาอยู่บ้านแล้ว
แต่พอกลับมาอยู่บ้านเนี่ยค่ะภรรยาคุณแจงเนี่ยต้อนรับดีมาก
จัดระเบียบบ้านดีมากนะคะแล้วก็แต่งเพลงให้ด้วย
ความแต่งเพลงของคุณแจงที่แต่งให้สามีเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาทำหลากหลายอารมณ์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รักอารมณ์ฮา
คุณผู้ชมมีเพลงอะไรกันบ้างเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐพาไปดูคุณผู้ชม
ฉากเพลงแรกนะคะต้อนรับสามีกลับบ้าน
เป็นเพลงรักบาดลึกกรีดหัวใจค่ะเพลงนี้เลย
จำเลยรักนะคะเชื่อเลยว่าเพลงนี้แทนความรู้สึกของสามีแน่นะคะ
เพราะได้รับการดูแลเอารถกระบะเนี่ยคุณผู้ชมไปรับกลับบ้านอย่างยิ่งใหญ่

เหมือนสะใจหรือเปล่ายังไง

อยากจะดินเนอร์แต่มันคนละหัวละมุมกันเลยทีเดียวนะคะ

แต่มันแค่เพียง

แบบนี้ไปก่อนทำถูกแล้วนะ
ยังไม่จบมีอีกเพลงหนึ่งคุณผู้ชมนะคะ
เพลงสุดท้ายเนี่ยเป็นเพลงรักจากใจภรรยาจริง
คุณแจ๊ดทานข้าวไปแอบมองแค่นี้ก็มีความสุขใจ
รักกันแค่ไหนคุณผู้ชมไปฟังเพลงนี้เลยนะคะ อยู่ อยู่ตรงไหน ความมั่นใจที่จะรักเธอ สุขที่ได้ อยู่ ตรงไหน ความ อืม นี่ นะคะ

เราจะเห็นเป็นแบบคลิปมุกตลกกันเห็น
แต่ว่าคุณแจ๊ดจะต้องโดนคุณแจงบ่นบ่อย
คราวนี้เป็นไงบอกรักรัวไปเลย

ถ้าจะบ่นก็ต้องเจ็บคอนิดนึงนะพี่แจ๊
เพราะว่ารักษาระยะห่างกันไกลมาก
ใช่เออนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ

แต่ว่าคุณแจงคุณแจ๊คเขาก็รักกันดีซะละเกิน

เรื่องซื้อของโอ้โหบ้านแทบพัง